ไปที่จังหวัดบึงการครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เจ้าของบ้านมืดแปดด้านเลย
คือคนร้ายเนี่ยนะฮะเป็นกลุ่มชายวัยรุ่น มาปลาระเบิดใส่บ้านสี่ครั้งแล้ว
แล้วผ่านไปหลายเดือนแล้วนะฮะคดีไม่คืบเลยอะ
มันมาแล้วมันปลายับเลยว่ะ มันปลาหลายลูกด้วย
กล้องวงจรปิดหน้าบ้านเลขที่เก้าแปดสี่เก้าหมู่เก้าตะบนโนนสมบูรณ์นะฮะ
อำเภอเมืองบึงกาลเนี่ยเปิดเผยให้เห็นภาพจังหวะที่คนร้ายเป็นชายวัยรุ่น
คนขี่มอเตอร์ไซค์มาสามคันจากนั้นคนร้ายนะครับ
ก็ช่วยกันปลาระเบิดนะหลายลูกนะเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลย
นางดำดีกุมลาท่านอายุสี่สิบเก้าปีเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่า
เหตุการณ์นี้ตีหนึ่งครึ่งนะของวันเสาร์ที่สิบหกพฤษภาคมนู้นนะ
ระหว่างเกิดเหตุเนี่ยเธอไม่กล้าออกไปดูนะครับ
กระทั่งเช้าออกมาสำรวจเพราะว่ามีเศษแก้วเต็มไปหมดเลย
กระจกหน้าบ้านแตกด้วยนับว่าเคราะห์ดีนะที่คุณยายกัญญาบุตรดานะฮะ
อายุแปดสิบสามปีแล้วท่านนอนอยู่ข้างหน้าต่างไม่ได้รับบาดเจ็บ
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นครับคุณผู้ชมฮะทุกวันเสาร์กลางดึก
คนร้ายกลุ่มนี้มันจะกลับมาก่อเหตุอีกครั้งที่สองครั้งที่สาม
มาเรื่อย มา สี่เออ สี่ครั้งนี่ฮะหลังเกิดเหตุครั้งตั้งแต่ครั้งแรกนะ
เธอก็เอาหลักฐานนะครับจากกล้องวงจรปิดไปมอบให้ตำรวจสพเมืองบึงกาฬนะครับ
แต่จนถึงขณะนี้ผ่านมาสี่เดือนกว่าแล้วคดีไม่คืบเลยนะฮะ
นายอารีบุตรดาท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่เก้าเล่าบอกว่า
บ้านหลังนี้เป็นของคุณยายกัญญาแม่ของท่านนะในฐานะลูกและเป็นผู้ใหญ่บ้านด้วย
ขอเรียกร้องให้ตำรวจเร่งหาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษโดยเร็ว
ยืนยันว่าเขาและสมาชิกในครอบครัวไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
คดีนี้เนี่ยตำรวจรวบรวมพยานหลักฐานจนได้ตัวผู้ต้องสงสัย
และเตรียมขอสารท่านออกหมายจับเร็วนี้
ล่าสุดครับได้รับการยืนยันจากศาลจังหวัดบึงกาฬนะฮะ
บอกว่ายกคำร้องนะการออกหมายจับ
แต่แต่สั่งไปที่พนักงานสอบสวน
ทำหมายเรียกผู้ต้องสงสัยมารายงานตัวภายในสามวัน
ถ้าไม่มาตามหมายเรียกเดี๋ยวสารจะออกหมายจับให้

ในการขออนุมัติศาลออกหมายจับไม่ชัดเจน
สารท่านก็เลยไม่ได้อนุมัติให้
อาจจะเป็นการลักษณะของตำรวจยังไม่ทำหน้าที่ด้วย
ยังไม่ได้สืบหาข้อได้จริงแล้วไปยื่นสารขอหมายจับ

เพราะหน้ากล้องวงจรปิดก็มีขยายภาพขยาย
ทะเบียนรถเนี่ยแค่นี้ก็จัดชัดเจนแล้ว